ไปตกที่จังหวัดชายภูมิฮะโคศกกองทัพอากาศนะครับ
พลอากาศตรีประภาสสอนใจดีฮะ
ท่านบอกว่า สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับ
มีรายงานว่าเครื่องบินขับไล่แบบที่สิบเก้าก
สังกัดฝูงบิน หนึ่งศูนย์สาม กองบินหนึ่ง ประสบอุบัติเหตุ
ที่อำเภอจตุรัสจังหวัดชายภูมิขณะฝึกบินในภารกิจ
การบินขับไล่มูลฐานนะครับ
เป็นเครื่องบินหมายเลขหนึ่งของหมู่บินสอง
นักบินดีดตัวออกมาได้อย่างปลอดภัยครับ
แล้วก็ขณะนี้ทีมค้นหาและช่วยชีวิตของกองทัพอากาศเข้าพื้นที่แล้ว
ผู้เกี่ยวข้องรายงานเหตุการณ์ให้ทางผู้บัญชาการทหารอากาศทราบแล้วนะครับ

ให้คณะกรรมการสอบสวนอากาศยานอุบัติเหตุกองทัพอากาศนะฮะ
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบความเสียหายแล้วก็หาสาเหตุต่อไปครับ

นั่นเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสดๆร้อนๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรา